เอาพาไปอีกหนึ่งที่นะครับไปดูเรื่องของหอย
หอยใหญ่ต้องไปสุราช
แล้วที่นั่นมีหอยที่คุณผู้ชมไม่น่าจะเคยทานผมเองก็ไม่เคยทาน
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เอาใจในช่วงแบบนี้โดยเฉพาะ

หอยแคลงตัวโตอวบแบบนี้ที่จังหวัดสุราช
ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเมืองหอยใหญ่ไง
ประกอบกับมีเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยจำนวนมาก

ซึ่งเป็นของดีของเด็ดประจำเมืองมาแปรรูป
เป็นหอยแครงดองซีอิ๊ว

แต่พอทำออกมาแล้วคุณเชื่อไหมขายดิบขายดี
วิธีการต้องอย่างนี้ล้างล้างหอยให้สะอาด
ต้องล้างให้สะอาดขัดให้ขาวก่อน

จากนั้นนะครับก็นำมาดองซีอิ๊วครับ
ไปถามคนที่เขาผลิตก็คือคุณสรรยูชูมีบุญ
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้นะคือตนเองเนี่ยคิด
คิดค้นนำหอยแคลงมาแปรรูปจุด

ต้องการจะเพิ่มมูลค่าของหอยในช่วงที่วิกฤตโควิด สิบเก้า

ก็เลยนำหอยมาดองใส่ซีอิ๊วมันซะเลย
เขาบอกว่าสดสะอาดอร่อยรสชาติถูกใจไม่เคยมีใครทำ
ลองซะหน่อยแล้วจะติดใจ
เขาแบ่งใส่กระปุกขายนะกระปุกละ๑๕๐ถึงสองร้อยห้าสิบบาท
ขนาดยังไงขนาดสามร้อยและ
ร้อยกรัม ก็คือกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
คุณชอบแบบใหญ่ยอกชอบแบบเล็กคุณเลือกเอาได้เลยนะครับ
ปรากฏว่ายอดขายปึงปังมาก
เรียกได้ว่าทำผลิตแทบไม่ทันเขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาบอกว่าภาคที่ชื่นชอบมากที่สุดคือภาคไหนรู้ไหม
อีสาน เออจริงน้องใบตองคุณรู้ได้ไง
เอาไปยำอยากทานเลยตอนนี้
เขาบอกว่าส่งไปที่นั่นนะวันละประมาณเยอะเลย
กิโลกรัมนี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
วันหนึ่งก็ถือว่าขายได้ดีเลยทีเดียวนะครับ

เอ้า น้องใบตอง คุณชิสา ผมว่าสาวหลายคนอยากทาน
ไปลองดูในนี้แล้วกันในเพจ
หอยแครงดอนซีอิ๊ว สูตรเด็ดเมืองร้อยเกาะนะครับ
หรือเดี๋ยวนี้เขากระจอนกระจายไปทั่วแล้วนะ

ไม่ว่าจะเป็นช้อปปี้ลาซาด้าหรือจะไลน์ก็ได้
แอดไลน์เข้าไปไหมเดี๋ยวผมเปิดวาร์ปให้
เขาบอกว่ามีหมดครบทุกช่องทางแต่ง่ายที่สุดเลยโทรไปดีกว่า

ไม่ใช่มีโปรโมชั่นปะโถเอ้ย

บรรจุภัณฑ์เขาดีนะสะอาดสะอ้านใช่ซิลสุนยากาศ
ไม่เคยทานจริง ไม่เคยทานเหมือนกันไม่เคยทานแต่ว่าน่าจะเอาไปยำอร่อย
ลองดูเผื่อได้ไอเดียนะคุณผู้ชม น้ำลายแตก